แซคชุมแพรค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความนะ
กับคนรักเก่าอย่างสาวมินดามายืดเยอะเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดไหนมาดูหน่อยซิว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
ว่าเรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยดีนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความเข้าใจผิดกันค่ะ
ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงหนุ่มของนักร้องหนุ่มค่ะ
กับบันเทิงไทยรัฐว่าปรับความเข้าใจได้แล้ว
ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยไม่สามารถพูดถึงได้นะคะ
เพราะว่าเป็นกระบวนการไกล่เกลี่ยของศาล
แล้วก็มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงอีก
แยกย้ายกันทำหน้าที่ของแต่ละคนต่อไปแล้วกันนะคะ
ก็ขอให้เรื่องคดีนะจบกันได้ด้วยดีแล้วกันนะคะ
ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะไม่มีใครอยากจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันหรอก
แบบนี้นะเสียเวลาด้วยเสียเงินเสียทองด้วยนะคะ